ที่เกิดขึ้นกับวัดกับที่พักอาศัยอีกแล้วนะคะ

ถึงขนาดโทรไปบอกเจ้าอาวาสเลยว่า

แล้วก็อย่าให้พระเทศตอนเช้า
เพราะมันรบกวนเวลาคนนอนในหอพัก

นี่แหละค่ะมีป้ายประกาศติดไว้กับเครื่องเสียงของวัดบ้านด่าน
เขตเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านที่บุรีรำ
แจ้งให้พระลูกวัดที่ดูแลเครื่องเสียงของวัดทราบ
มีข้อความบอกว่าแจ้งหลวงตาเทียม
ก็เป็นพระผู้ดูแลเครื่องเสียงเนี่ยนะคะ
ให้งดเปิดรายการธรรมะยามเช้าโดยเด็ดขาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องขยายเสียงเพื่อการใดๆในนามของวัด
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาส
กรณีวันธรรมสวนะอนุญาตให้เปิดรายการธรรมะได้ตั้งแต่
ตีห้าครึ่งห้ามถ่ายทอดจากสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย
แล้วก็ลงชื่อพระครูศรีปัญญาวิกรมเจ้าอาวาสวัดบ้านด่านค่ะ
จากการไปสอบถามนางละเอียดพรมสุริน
ชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดเนี่ยบอกว่าทำไมเขาต้องติดประกาศแบบนี้
คุณยายก็เล่าบอกว่าสาเหตุที่วัดไม่เปิดเสียงรายการธรรมะยามเช้า
เพราะว่ามีเจ้าของห้องเช่าที่อยู่ติดกับวัดบ้านด่าน

ลูกค้าที่มาพักห้องพักเนี่ยหนวกหู
เวลาที่วัดเปิดเสียงรายการธรรมะตอนเช้า
จึงอยากขอให้ทางวัดหยุดเปิดเสียงรายการธรรมะซะค่ะ
ส่วนทางด้านของพระนารินหรือหลวงตาเทียม
พระผู้ดูแลเครื่องเสียงของทางวัดเนี่ยบอกว่า
เจ้าอาวาสสั่งให้ปฏิบัติตามคำสั่ง
เพราะว่าไม่อยากจะไปมีปัญหากับเจ้าของห้องเช่า

แต่พอทำแบบนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจนะคะ
ทุกครั้งที่ออกบินทบาทชาวบ้านที่รอใส่บาท
ก็ถามถึงสาเหตุว่าทำไมวัดไม่ยอมเปิด
รายการธรรมะยามเช้าให้ชาวบ้านฟังล่ะ
ตอนนี้ก็อึดอัดไม่รู้จะตอบชาวบ้านเขาว่ายังไงดี
เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็คงต้องรอให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปพูดคุย
ทำความเข้าใจและช่วยกันหาทางออกกันต่อไปนะคะ

โพสต์ข้อความระบุบอกว่า
ขอพูดสั้นในนามวัดและในฐานะเจ้าอาวาส
เพราะปกติเป็นคนพูดไม่มาก
สรุปใจความสำคัญบางช่วงบางตอนตามนี้นะคะ
ไม่มีใครโทรมาขู่หรือมาสั่งให้ปิดรายการธรรมะ
แม้เจ้าของหอพักข้างวัดไม่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน

การสั่งให้พระลูกวัดงดรายการธรรมะช่วงเช้า

ที่มาของความประสงค์ก็มีเหตุปัจจัยหลายประการ
อย่างเช่นความเหมาะสมของรายการธรรมะในสถานีวิทยุ
ปัญหาจากเครื่องเสียงที่ใช้มานานถึง สิบสอง ปี
ช่องทางในการเสพธรรมะที่มีมาก
และทุกคนมีสิทธิ์เลือกเสพตามอัธยาศัยอยู่แล้ว
เราควรเคารพสิทธิพื้นฐานของกันและกันค่ะ
และวัดก็เปิดรายการธรรมะตอนตีห้าทุกวัน
ก็ใช่ว่าจะมีผู้เห็นด้วยทั้งหมดนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ถ้าใครอยากทราบเหตุผลที่ละเอียดกว่านี้เนี่ย
ให้ไปที่กุฏิเลยค่ะเดี๋ยวท่านจะแจกแจงให้ฟัง
หรือใครอยากจะฟังธรรมะแต่ไม่มีวิทยุ
และต้องมาอาศัยฟังจากทางหอกระจายข่าวของวัดอย่างเดียว
ก็ขอให้แจ้งมาเดี๋ยวจะซื้อวิทยุไปมอบให้ถึงบ้าน
อันนี้เป็นใจความที่ทางวัดเขาชี้แจงมานะครับ
แต่ใครไม่มีวิทยุเดี๋ยวท่านบอกว่าท่านซื้อไปให้นะ